เขาได้รับแจ้งว่ามีคนขับรถ
ไปตกทอดระบายน้ำแล้วก็โดนเหล็กเสียบด้วยนะคะ
การช่วยเหลือจะทุลักทุเลแบบนี้ค่ะ
นี่เป็นภาพวินาทีชีวิตขณะอาสากู้ภัยสว่างอาริยนครนายก
กำลังช่วยเหลือนายวีระช่อมะลิอายุ สี่สิบเก้า ปี
ขึ้นมาจากท่อระบายน้ำ

ที่เรานำมาเสนอเพราะอยากให้เป็นอุทาหรณ์
เตือนสติผู้ใช้รถใช้ถนน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ของวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
รับแจ้งชายประสบอุบัติเหตุรถล้ม
เหตุเกิดซอยสุวรรณสอนหนึ่งทับหนึ่ง
เขตเทศบาลเมืองนครนายก
จึงประสานกู้ภัยสว่างอาริยะเข้าช่วยเหลือ
ที่หลุมพบร่างนายวีระนอนคว่ำหน้า

ที่สะโพกและขาถูกเหล็กเสียบยึดร่างไว้สองจุด
ด้วยอุปสรรคสถานที่จึงไม่สามารถใช้เครื่องตัดถ่างได้
กู้ภัยเลือกใช้วิธีช่วยกัน
ยกร่างประคองคนเจ็บออกจากเหล็กที่เสียบอยู่
ใช้เวลากว่า สามสิบ นาทีจึงสามารถนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลได้
ภรรยาผู้ประสบเหตุบอกว่า
ช่วงกลางวันคนงานจากเทศบาล
มาทำการขุดและวางท่อระบายน้ำ
พอตกเย็นสามีออกไปซื้อของอาจจะไม่ชินทาง
จนเกิดพลาดทั้งรถทั้งคนตกลงไปในบ่อ
แล้วคือตรงนี้คือแกมาลงได้ไงอะพี่?
จะออกไปซื้อของข้างนอกอะค่ะแล้วก็คงน่าจะพลาด
แล้วเราอยู่ในครัวเราก็ได้ยินเสียงไกล
แต่เราก็นึกว่าเป็นเสียงอย่างอื่นไม่คิดว่าคน

ใช่น่าจะเอาขายั่งแล้วมันก็เลยล้มลงไปทั้งคนทั้งมอไซค์
จากเหตุการณ์นี้เราไม่อยากโทษใครไปมา
เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐปฏิบัติงานแล้ว
ประชาชนได้รับผลกระทบ
ทางที่ดีจากนี้คือเข้าไปพูดคุย

เชื่อจะเป็นทางออกของเรื่องนี้ครับ